พาไปดูสถานที่ท่องเที่ยวกันบ้าง
อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นฤดูการท่องเที่ยวแล้วใช่ไหม
อากาศก็เริ่มจะเย็นลงกันแล้วนะคะ
จากเราจะไปชมวิวดูทะเลหมอกสวยในหลายที่แล้วเนี่ยนะคะ
จะพาไปทานเมนูที่มันใกล้ชิดกับธรรมชาติ

ถ้าเกิดว่าได้ทานอาหารที่มันเป็นอาหารท้องถิ่นอาหารพื้นถิ่นของที่นั้นเนี่ย
มันจะยิ่งฟินแน่นอนรับรอง
แต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรเนี่ยไปดูกันค่ะ
ไปบุกสำรวจกันก่อนไปหาวัตถุดิบกันก่อนนะคะ
ไปสำรวจลำมูลซึ่งอยู่ท้ายชุมชนบ้านใหม่จอมทองตลิ่งชัน
เป็นแหล่งต้นน้ำที่ไหลลงสู่เขื่อนมูลบนนะคะ
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยตอนนี้เขาเตรียมผลักดันให้เป็น
แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศแห่งใหม่ของอำเภอคอนบุรี
จังหวัดนครราชศรีมาแล้ว

โดยที่นี่เขาจะมีจุดที่น่าสนใจอย่างเช่น

แก่งวังไซก็จะมีน้ำใสไหลเย็นผ่านแบบนี้ค่ะ
ผ่านชั้นหินกลายเป็นน้ำตกขนาดย่อม
คุณดูนะคะว่าสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่เนี่ย
โอ้โหยังคงมีความอุดมสมบูรณ์อยู่มาก
แปลว่าระบบนิเวศที่นี่ยังงดงามสวยงามและร่มรื่น
ล้อมไปด้วยป่าไม้อุดมสมบูรณ์นะคะ
รวมไปถึงในน้ำก็ต้องมีปลาถูกไหม

ให้ชาวบ้านเนี่ยเขาได้มาเก็บไปจับปลาไป
ไปประกอบอาหารเป็นวิถีชีวิตพื้นบ้านนั่นเอง
แล้วก็สร้างรายได้สร้างอาชีพได้อีกด้วย

นอกเหนือจากที่เราจะได้ชมธรรมชาติสวยแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
วันนี้มีเมนูพิเศษมาฝากมันก็คือเมนู ปลาหลามอะไรฮะ
เดี๋ยวในแม่น้ำนี่มีปลาฉลามได้ยังไง
มันคือปลาหลามไม่ใช่ปลาฉลาม

ปลาหลามที่ว่าเนี่ยค่ะเป็นการต้มปลาด้วยกระบอกไม้ไผ่
มันเป็นการจำลองวิถีชีวิตชาวบ้านในสมัยก่อน
คือเขาใช้ไม้ไผ่เป็นภาชนะถูกไหมคุณ
แล้วก็เป็นวัสดุที่หาได้ง่ายในพื้นที่ด้วยนะคะ
คือเข้าป่าไปเนี่ยหิวหาอาหารอย่างนี้
ก็ใช้ไม้ไผ่มาเป็นหม้อมาต้มนะคะ
ด้วยการตัดเอากระบอกไม้ไผ่อ่อนมาเจาะ
เพื่อใส่น้ำลงไปแล้วก็ใส่เครื่องปรุงพวกแบบว่าสมุนไพรดับกลิ่นคาวปลาลงไป

ใส่ปลาที่หาได้ลงไปต้มให้สุก
แล้วก็ปรุงรสแค่นี้เองคุณนี่
ออก มาหน้าตาแบบนี้ สามารถรับประทานได้เลย หน้าตาน่าทาน
คือมันก็คล้ายกับการต้มปลาแบบปกตินะคะ
แต่ว่ามันจะมีความหอม
หอมของกลิ่นไม้ไผ่ ที่เผาไฟปิ้งไฟนะคะ

รสชาติก็จะดีกว่าการต้มปลาทั่วไป

นอกจากนี้ก็ยังมีปลาย่างไม้ไผ่แบบนี้ด้วย

เป็นที่แบบ คือโอ้โหคุณ
ถ้าเกิดว่าเราเข้าป่าไปไปเที่ยวน้ำตก
แล้วได้ชิมอาหารที่เป็นแหล่งวัตถุดิบสดแบบนี้นะ
รับรองว่ามันจะต้องแบบโอ้โหจำอะจดจำเลย
มันเป็นการท่องเที่ยวอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ
ที่อยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดใครมีเวลา
นอกจากเราไปท่องเที่ยวน้ำตกทะเลหมอกสวยแล้วเนี่ย
ต้องลองไปชิมอาหารพื้นถิ่นของเขานะคะ
ถ้าเกิดว่าที่นี่เนี่ยเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเต็มรูปแบบเมื่อไหร่
น่าจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ยอดฮิตได้ดีเลยทีเดียว

เขาเตรียมจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบกันช่วงไหนนะคะ

น่าทานคือดิฉันเคยไปเข้าป่าแบบนี้ใช่ไหมไปท่องเที่ยวแบบนี้
เป็นท่องเที่ยววิถีชีวิตของชาวบ้าน
ชาวบ้านในสมัยก่อนเนี่ยค่ะเวลาเขาเข้าป่าเข้าไปหาอาหาร

ก็ตัดไม้ไผ่ ก็มาทำเป็นแบบประกอบอาหารกลางป่าทานกันได้เลย
ฉันเคยลองทานแล้วปลาหลามหลามปลาหรือบางพื้นที่เขาเรียกกัน
มันจะมีกลิ่นหอมสมุนไพรจริงคุณ
มันจะอร่อยกว่าการที่เราต้มในหม้อเพราะว่ามันได้อีกหนึ่งความรู้สึก
ก็คือทานกันกลางป่า
เยื่อไผ่อ่อนที่อยู่ในไม้ไผ่อ่อนมันก็จะออกมาด้วย
ระวังนิดนึงกล้างติดคอ

เวลาเข้าป่ามันเหนื่อยมันหิว
เข้าป่าเคยมีคนพาเขากลับคืนสู่ธรรมชาติแล้ว
รมชาติก็ส่งดิฉันมาหาคุณค่ะ